ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมญาติยังติดใจการตายของผู้กองวัชรินค่ะ
ที่โดนคนร้ายมายิงที่หน้าบ้าน
เหตุการณ์มันเกิดมาตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคม
ทีนี้ผ่านมาจนถึงวันนี้ ห้า เมษายน

ญาติเขาก็เลยไปร้องที่กองปราบ
เพราะว่าทางฝากฝั่งญาติเองก็เชื่อว่า
คนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องกับกรณีนี้ด้วย
เพราะว่าประวัติของผู้กองวัชรินก็ไม่ธรรมดานะ
แฉเรื่องทุจริตแฉเรื่องนั้นเรื่องนี้

อาจจะทำให้มีคนไม่พอใจแล้วก็มาทำร้าย

โดยญาติแล้วก็ทนายความของร้อยตำรวจเอกวัชริน

กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตหน้าบ้าน
ในจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะก็ญาติญาติได้เดินทางมาร้องขอความเป็นธรรม
กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพราะว่าคดีนี้เนี่ย
เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคม จนถึงตอนนี้คดียังไม่มีความคืบหน้า
แล้วก็ล่าช้าก็เลยมาร้องให้กองปราบช่วยหน่อยนะคะ
ญาติตั้งปมขัดแย้งว่าจะมีข้าราชการมีคนมีสีในพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องไหม
เพราะว่าช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหากันเรื่องของการฟ้องร้องฐานหมิ่นประมาท
แล้วตัวผู้กองวัชรินเองเนี่ยนะคะก็ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่
เกี่ยวกับความประพฤติของคู่กรณี
จนทำให้คู่กรณีเขาถูกไล่ออกจากราชการ

แล้วผู้กองวัชรินเองก็รู้สึกเหมือนมีคนมาตามมาสะกดรอยตามตลอด
มีคนมาแอบเจาะยางรถก่อนจะเสียชีวิต

เพราะว่าเชื่อว่าต้องมีคนมาปองร้ายแน่
ทนายความก็เชื่อนะคะว่าตำรวจเนี่ย
มีเบาะแสคนร้ายแล้วตำรวจที่สพเมืองสงขลานะ
แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ยอมเปิดเผย
เพราะเป็นเรื่องในสำนวนคดี
เดี๋ยวฟังญาติของผู้กองวัชรินหน่อยค่ะ
มันก็หลายคดีอะค่ะ

ในปัญหาที่น้องผมมีเนี่ยมันก็เกี่ยวกับ
คนมีสีแล้วก็ผู้มีอิทธิพลในในท้องที่ครับ

แต่ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นคดีไหนนะครับ
แต่อยากให้พิจารณาทุกคดีเลย